สิบแปด วันนะครับสองอาทิตย์กว่าๆครับที่ออกจากคือหนีจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
แล้วก็หนีการไล่ล่าของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมีข่าวว่าจะไปล้างแค้นอายการใช่ไหม
ก่อนหน้านี้ที่มีการสั่งฟ้องมีการหักหลังกัน
ล่าสุดเนี่ยนะครับวันนี้ที่มันมีข่าวเพราะว่าตำรวจนั้นได้เบาะแสครับ
ว่าทางเสียแป้งมากบดานเทือกเขาบรรทัศน์อยู่ที่บริเวณเทือกเขาบรรทัศน์
รอยต่อระหว่างจังหวัดตรังและพัทธลุงแล้วก็เกิดการปะทะกันขึ้นคุณผู้ชมครับ
แล้วเสียแป้งก็มีการถูกวิสามันฆาตกรรมจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการรายงานชัดเจน
เหตุการณ์ที่ผมเล่าอยู่นี้เกิดขึ้นจริงหรือไม่นะครับ
มีการวิสามัญแล้วหรือยังมีรายงานครับคุณผู้ชมครับ
พันธบทเอกสมพงศ์สุวรรณวงศ์รอง
ผู้บังคับการสืบสวนภูธรภาคเก้าครับนำกำลังตำรวจชุดสืบสวนพร้อมหน่วยปฏิบัติการพิเศษนะครับไปปิดล้อมเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัดนะครับในพื้นที่อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังรอยต่ออำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงนะครับมีเบาะแสครับบอกว่ามีคนนำทางพาเสียแป้งเนี่ย
หลบหนีไปซ่อนตัวทางทิศตะวันออกของเทือกเขาบรรทัศน์ครับตั้งแต่เขตสวนยางสวนผลไม้ชาวบ้านจนถึงเขตป่าดิบชื้นล่าสุดนะครับช่วงบ่ายมีรายงานบอกว่า เสียแป้งถูกตำรวจวิสามัญแล้ว
ในพื้นที่อำเภอกงหลานะครับที่จังหวัดพัทลุงก็เขตรอยต่อจังหวัดตรัง
ก็แสดงตัวจับกลุ่มแต่ก็คาดว่าเสียแป้งนั้นพยายามจะขัดขืนครับยิงต่อสู้

ซึ่งทางรักษาราชการแทนผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
พลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์
บอกว่าอยู่ในระหว่างนะครับการตรวจสอบ

คือเขาบอกว่ามันมีการปะทะใช่ไหม นะครับการข่าวพบว่ากลุ่มเสียแป้งมีอาวุธปืน สงครามครับ นะฮะหลายกระบอกด้วยกันเครื่องกระสุนหกร้อยกว่านัดครับเบื้องต้นยังไม่ทราบว่ากลุ่มของเสียแ อืม อืมค่ะ
มีกันกี่คนแต่ตำรวจพยายามปิดล้อมกระชับพื้นที่ครับ
โดยตนเองนั้นเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์นะครับ
ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าวิสามันเสียแป้งได้แล้ว
ยังไม่มีการยืนยันนะครับ
ซึ่งก็ที่ผมรายงานอยู่เนี่ยก็สอดคล้องกับที่พูดไปตอนต้นรายการนะ
นั้นบอกเหมือนกันว่ายังไม่มีการยืนยันนะครับ
เสียแป้งนั้นเสียชีวิตจากการถูกวิสามันแล้ว
ได้รับรายงานเพียงแค่ว่ารักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจโทธนาชูวงกำลังเดินทางไปยังที่เกิดเหตุครับ
โดยยอมรับว่ามีการปิดล้อมและเกิดการปะทะจริงนะ

ผลน่าจะเร็วนี้แหละฮะหมายถึงว่าผลในการยืนยัน
แป้งนั้นถูกวิสามันแล้วหรือยัง สิบแปด วันเต็มๆคุณผู้ชมครับ ค่ะ เดี๋ยวรอการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการของตำรวจนะคะว่า ตกลงแล้วตอนนี้เนี่ยสถานะของเสียแป้งคือยังไง ครับ